มาดูความเคลื่อนไหวอื่นที่จังหวัดตรัง
เหตุการณ์นี้นะคะจากเงินแค่ห้าร้อยบาทนะคะ
คนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเติบโตมาด้วยกัน

ฆ่ากันตายยิงกันตายเลยนะคะด้วยเงินแค่ห้าร้อย
ญาติเนี่ยร้องไห้กันระงมเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห
นายประกิจแก้วสมหรือหมิงอายุสามสิบเอ็ดปีโดนยิงนะคะ
โดนยิงด้วยปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งนัด
นี่คือผู้ที่โดนยิงนะคะกระสุนเนี่ยเจาะขมับซ้าย
ใต้ตาซ้ายท้องและต้นขาขวารวมแล้วสี่แผลนะคะ
ถูกนำส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
คนก่อเหตุก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
โตมาด้วยกันเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
คือนายนาธีทองแก้วหรือตีอายุสามสิบเจ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
น้องชายของผู้ตายค่ะนายวุฒิชัยแก้วสม
เล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะคนก่อเหตุกับคนตายเนี่ย
เขาสนิทกันมากรักกันมากโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก

ตัวนายวุฒิชัยบอกว่าก็รู้แค่ว่าสองคนนี้มีปัญหากัน
เรื่องเงินที่พี่ชายที่ชื่อว่านายประกิจนะคะ
ติดค้างนายนาธีผู้ก่อเหตุ
ประมาณเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยไม่เกินนี้
รู้แค่นี้รู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
เรื่องอื่นไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเรื่องอื่นหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่าคู่นี้เขามีปัญหาเรื่องอะไร
ก็เรื่องนี้แหละมีอยู่เรื่องเดียวจริง
ก่อนเกิดเหตุนะคะช่วงบ่ายค่ะ
ตัวพี่ชายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ

พี่ชายก็ขี่รถกลับบ้านก็นั่งคุยกับพ่อแม่
นายนาธีขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
เหมือนกับตั้งใจจะไปยิงอะค่ะ
พอพี่ชายเห็นก็วิ่งออกจากบ้านเข้าไปต่อยนายนาธี
นี่นะคะอีกแค่นิดเดียวจะถึงตัวนายนาธี
นายนาธีเอาปืนยิงใส่เลยนะคะยิงใส่นัดหนึ่ง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ทีนี้กับปืนก็เขาเขาป้ามาแล้วเนาะตกมา โอ้หมาก็คือมาทวงมาทวงเบี้ย ไปหมา ไม่ได้มาทวงเบี้ย มายิง มันตั้งแต่มากล้าเลยอ่าจะกินเบียร์กันแล้วดีหนังเล่นกันทุกวัน มัน มัน ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ต้นยางพาราหน้าบ้านมีร่องรอยกระสุนนะคะ
ประมาณสักสามต้นได้แถวตรงนั้น
น้าสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะเขาก็ชี้ให้ดูนี่ค่ะ
นางจิรชันนะคะเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
แล้วเห็นคู่นี้มีปากเสียงกันรุนแรง
ตัวผู้ก่อเหตุก็ขู่เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาปืนมายิง

นางจิรชันก็บอกว่าตัวเองก็รีบวิ่งมาดูนะคะ
ปรากฏว่านายประกิจถูกยิงนอนจมกองเลือดไปแล้ว

พอยิงเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปช่วงชุลมุนนะคะ
เพราะว่ามันอยู่บ้านอยู่ระยะไกล ครับ

เขามีปัญหากัน คิดไม่ตอนแรกว่าอีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น กาลูกก็เลี้ยวกัน
ก็กินอันนี้ปลอกันมันบอกว่ามันไปเอาปืนกัน
ว่าตัวเดียวถ้ามันได้มามันก็ต้องยิง
เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันอารมณ์ร้อนแน่เลย ตอนได้ยินเสียงปืนบอกตรงๆว่าร้องเกลือกอยู่นั้นเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าล้านรักต่างร่องควายค่ะ ว่าเกิดเอ็ดแน่ว่าไม่เสียชี ครับ ครับ

ทางครอบครัวได้นำศพของนายประกิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดต้นปีค่ะ
พ่อของผู้ตายในเสี้ยนแก้วสม
เล่าให้ฟังว่าก็ไม่รู้จริงว่าทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะคะ
แต่พ่อก็คาดไม่ถึงว่าพี่น้องกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันสนิทกันขนาดนี้
ฆ่ากันได้ลงเพราะว่าเนี่ยค่ะก็โตกันมาด้วยกัน
ครอบครัวของนายนาธีก็ยังคุยกันได้ค่ะ

แต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยก็ต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อ
ในส่วนพี่น้องนี่ก็คือ การอย่างปกติ
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะนางละไม้ทองแก้ว
เพราะว่าแม่ของผู้ก่อเหตุกับแม่ของผู้เสียชีวิตเขาเป็นพี่น้องกัน

แต่กับญาติก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
เสียใจมากนะคะที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้
ผู้ตายก็เป็นหลานที่ใกล้ชิดกันมากจริง
เมื่อคืนลูกชายโทรไปหาแล้วก็ร้องไห้
บอกว่าเสียใจก็ยังถามนะยังถามอาการของนายประกิต
แม่ก็เลยคุยกับลูกชายถามลูกชายไปตรงเลยว่าแล้วทำไมทำแบบนี้
ลูกชายตอบแม่ว่า โมโห อารมณ์ด้วยความโมโหเนี่ย ทำไมฮะ โมโห
แม่ก็เลยบอกว่าลูกก็ต้องมามอบตัวนะมารับสารภาพนะ
บอกไปแบบนี้นะคะแต่หลังจากนั้นก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลย

นี่ครับมาปีนาทีได้เล่าให้ได้ฟังมั้ง ว่ามี ปัญหาไหม ไม่ ไม่เคยไม่มีไม่เคยเล่นเลยเราว่าบุมันกันเลยมาเอ็นเจ้าบุกับมาดีกันอยู่นี่อ๋อได้ขึ้นติดต่อมาคนเดียวแต่ ตอนนี้ ติดต่อไม่ได้ ติดต่อมาเม นั่นแหละขึ้น อืมเขาเล่นว่า
มันก็ว่าเตี้ยใจมันคือมั่งตั้มมาดูมาตั้มเลยฮะ เรื่องโรงเล่นเตี้ยใจอันนี้นะแต่
พนักงานสอบสวนสพนตรุษบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน

พบว่านายนาธีผู้ก่อเหตุเคยต้องโทษคดีร่วมกันฆ่า
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่งพ้นโทษมาได้สองปี
แล้วก็นี่แหละค่ะมาก่อเหตุนี้นะคะ
ยิงลูกพี่ลูกน้องของตัวเองเสียชีวิต
ก็คือสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละอย่างที่เล่าไป
เรื่องเงินห้าร้อยบาทมันเป็นเงินเกี่ยวกับการซื้อขายมีดพระกันนะคะ
เมืองต้นแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
และแน่นอนก็ต้องข้อหาเรื่องของการฆ่าคนตายนะคะ